ความคืบหน้าคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่านายบอส
ที่ขับรถชนตำรวจจนเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หลายคนมีคำถามเยอะว่าสรุปแล้วตอนนี้หมายจับถอนแล้วหรือยัง
แล้วประเด็นเรื่องยาเสพติดประเด็นเรื่องความเร็วรถ
จะมีการทำสำนวนใหม่สั่งฟ้องได้หรือเปล่า

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
ตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วนะคะในฐานะพบตรเพราะว่า
ก็บอกว่าด้วยเหตุการณ์นี้มันทำให้ชื่อเสียงของ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายมาก
แต่ก็มั่นใจว่าคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งมีพลตำรวจเอกสัตวรรษ หิรัญบูรณะ ที่ปรึกษาพิเศษของสตชเป็นประธานเนี่ยจะทำความจริงให้
ปรากฏต่อสังคมได้สำหรับกรณีที่สตช ไม่ไม่เห็นแย้งหรือว่าไม่แย้งคำสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดของอัยการในคดีนี้นะคะผบตรบอกว่า
ถ้าการสอบสวนพบว่าใครบกพร่องไม่ว่าจะยศไหนระดับไหน
ต้องดำเนินการเพราะภาพลักษณ์สตชตอนนี้
ถือว่าติดลบมากมากส่วนกรณีเรื่องที่ว่า
อายการแถลงให้ตำรวจแจ้งข้อหายาเสพติด
และทำสำนวนใหม่ในประเด็นความเร็วรถเนี่ย
พบตรบอกว่าขอดูรายละเอียดสำนวนที่อายการส่งมาก่อน
ตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะ
ด้านพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
หรือว่าสตมออกมาชี้แจงว่าสรุปแล้วตอนนี้เนี่ย
หมายจับของนายบอสหรือว่านายวรยุทธ์อยู่วิทยายังคงมีอยู่ไหม
พลตำรวจโทสมพงศ์บอกว่ายังมีอยู่นะคะ
ยังไม่ได้มีการถอนหมายจับใดค่ะ
เพราะสตมไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ถอนหมายจับ
และไม่มีหนังสือแจ้งไปยังอินเตอร์โพลตามที่ข่าวระบุด้วย
กำชับเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วใครเจอตัวในบอสจับกลุ่มได้ทันทีนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้สถานีตำรวจนครบานทองหล่อเนี่ยมีหนังสือแจ้งบอกว่า
อายการสั่งไม่ฟ้องทุกข้อกล่าวหาและไม่ต้องการตัวนายวรยุทธ์ไปดำเนินคดีแล้ว
แต่ยังไม่ได้ถอนหมายจับค่ะ
ผู้บัญชาการสตมบอกว่าขอดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
เสมอภาคและจะอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะ
คณะกรรมธิการเองก็ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอ
เพราะหลายคนยังไม่เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่นัดกันไว้นะคะ
เพราะฉะนั้นเลยต้องมีการเชิญทุกฝ่ายมาให้ข้อมูลอีกครั้งในการประชุมนัดต่อไป
ซึ่งคณะกรรมธิการกำชับแล้วว่าต้องเข้าร่วมทุกฝ่าย
ถ้ายังไม่เข้าร่วมอีกจะขอออกคำสั่งตามพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกแล้วนะคะ
เพราะว่าคราวที่แล้วที่เรียกเรียกกันมาเนี่ย คนสำคัญสำคัญไม่มาสักคนเลย